อันนี้ก็หาโชคหาลาบแต่โดนพระธุดงค์หลอก

ครับเสียไปแสนกว่าฮะครับ
นางสกุลกวกขุนทศอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพด่านขุนทศ

ว่าถูกคนร้ายช่อกงหลอกเอาเงินแล้วก็ทรัพย์สินไปนะฮะ

สร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
แล้วก็พระเครื่องหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งองค์
รวมเป็นเงินกว่าแสนบาทได้
เหตุเกิดเมื่อ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
นางสกุลเนี่ยถูกสามีภรรยาคู่หนึ่ง
พาไปพบกับพระทุดงที่บริเวณป่าชุมชนบ้านหลุง
ตะบนสะจราเข้อำเภอด่านขุนทศครับ
ไปถึงพบพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ
นั่งอยู่บนแคร่ไม้รังในป่า
มีลานโล่งมีจอมปลวกอยู่ตรงต้นไม้ด้วย
ทาแป้งขาวโพลนเชียวนะครับ
เหมือนมีคนมาขอโชคขอลาบไม่ขาดสาย
พระทุดงสั่งให้นางสกุลถวายขันครูครับ

จากนั้นบอกว่าเห็นเลขชัดเจนแล้วนะ
แต่มีบางสิ่งมันบางตาเอาไว้
ยังนำขันครูกลับบ้านไม่ได้หรอก

วันรุ่งขึ้นนะครับให้กลับมาที่เดิม
เพื่อทำพิธีปลุกเสกอีกครั้ง
เพิ่มความขลังเข้าไปนะฮะ
รับประกันว่าจะได้เลขเด็ดและถูกรางวัลแน่นอน
แต่มีข้อแม้นะถ้าอยากถูกมาก
ก็ให้ใส่เงินลงในขันครูเยอะ
ด้วยความที่อยากจะถูกหวยรวยรางวัลใหญ่ครับ
นางสกุลก็รวบรวมเงินจากญาติได้ ห้าหมื่น บาท
ใส่ซองสินะฮะแล้วเอาทรัพย์สินใส่ไปด้วย
รวมมูลค่ากันกว่าหนึ่งแสนบาทครับ

จากนั้นเนี่ยพระทุดงทำการปลุกเสกนะครับแล้วก็คืนขันครูให้
มีผ้าขาวคลุมเอาไว้บอกว่าเลขอยู่ในขันนี่แหละ
แต่ไปเปิดที่บ้านนะ ถ้าไม่เปิดที่บ้านนะ
เดี๋ยวเลขเคลื่อน กลัวสิ กลัวเคลื่อน อ๋อ กลัวเคลื่อน
ออกจากป่าครับแก๊งพระทุดงบอกให้ผู้เสียหายบอก
ไปเตรียมพัฒนาหารเพลรอที่วัดป่าด่านขุนทศ
คือห่างจากจุดที่จอดรถสักกิโลครึ่งคุณผู้ชม
กิโลเมตรส่วนพระทุดงเนี่ย
เดี๋ยวจะนั่งรถของสามีภรรยาเนี่ยตามไปนะ
นามสกุลจัดเลย นามสกุลจัดเลยครับ
เตรียมอาหารรออยู่นานแต่พระทุดงกับสามีภรรยา
ไม่มาสักทีก็เลยโทรศัพท์ไปหา
โทรกี่ครั้งก็ติดต่อไม่ได้โดนหลอกแน่แล้วล่ะจึงรีบไปเปิดขันครูดูครับ เจอไหมครับเลข เงินกับทรัพย์สินก็หายไป เจอไหมล่ะ
เหลือแต่เครื่องครูแล้วก็ซองขาว
มีเศษกระดาษอัดไว้สองแผ่นนะฮะ
เขียนด้วยเขียนตัวเลขด้วยปากกาสีแดงตัวโตๆไว้ให้ดูต่างหน้าครับ
ไม่เท่าเท่าไรหรอกคนผู้ชายผัวแฟนเขาน่ะ ใหญ่สูง แล้วพระองค์นี่น่ะขาวเตี้ยล่ำล่ำ เป็นพระ จะเป็นพระปลอมหรือกับพระจริงก็ไม่รู้ เป็นพระด้วย
แล้วทีนี้ก็คนทายกอีกคนหนึ่งเตี้ย

ไม่มีเลย ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
นี่แหละฮะตำรวจจึงเก็บสิ่งของทั้งหมด

เพื่อตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวจะสอบสวนข้อที่จริงแล้วก็หาตัวมาดำเนินคดีครับ